คุณผู้ชมเรื่องนี้ทำให้ชาวบ้านไม่สบายใจ
เพราะรู้ข่าวมีคนมือบอลไปปักทูบกลับหัว

แหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของจังหวัดกระบี

เป็นการลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ฮะชาวบ้านเขาคิดแบบนั้น

สร้างความไม่สบายใจให้กับชาวบ้านที่นับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในศาลปู่ฤษี
ที่สระมรกฏแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังในเขต
พื้นที่รักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาประบางครามอำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่ฮะ
เจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเพราะว่ามีคนมือบอลแอบเอานะฮะ
แอบเข้าไปนะครับแอบเข้าไปไหว้รูปปั้นปู่ฤษี
แล้วปักทูบกลับหัวแบบนี้นะครับซึ่งขัดกับความเชื่อ
และสิ่งที่ชาวบ้านเขายึดถือปฏิบัติมาครับชาวบ้านเชื่อว่าการปักทูปลักษณะเนี้ย
เป็นการทำหลังจากกล่าวคำสาบานก็จะทำให้คำสาบานนั้นน่ะ
สำริดผลโดยเร็ว แต่ที่รุนแรงกว่าการปักทูบแบบปกติ อืม
เพราะเป็นการปักทูบลงดินเพื่อให้พระแม่ธรณี
รวมถึงวิญญาณที่อยู่ในพื้นดินรับรู้แล้วไปเล่นงานผู้ที่กระทำความผิด
อีกทั้งหากมีใครพยายามทำคุณสัยหรือทำสิ่งไม่ดีใส่
สิ่งนั้นมันจะย้อนกลับไปหาผู้ที่ทำหรือว่าโดนของกลับนั่นแหละ
อ่าชาวบ้านนะครับบางส่วนเชื่อว่าเป็นการปักทูบสาบแช่ง
หรืออาจจะสาบแช่งใครเพื่อให้ดวงวิญญาณที่ไม่มีชื่อ

หรือเป็นการสะกดวิญญาณไม่ให้มาทำร้าย

เรื่องต้นนะครับก็ยังไม่รู้ว่าเป็นฝีมือใคร
แล้วก็อาจจะเป็นฝีมือนักท่องเที่ยวพิเรนหรือเปล่า

ที่สารปู่ฤษีแห่งนี้นะครับ
ชาวบ้านในพื้นที่ศรัทธากันมานานนะ

ไม่อยากจะให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกเลยนะครับ
เป็นการลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ